โดยมีข้อมูลว่ามีการข่มขู่คุกคาม

ได้รับการยืนยันตั้งแต่ตอนแรก

ตามรายงานแพทย์นะครับก็มีร่องรอย

คนนี้หนึ่งในหนึ่งในสามก็เป็น

คนนี้ที่บอกว่าเป็นญาติพ่อเลี้ยงของเด็ก
คนนี้คือหนึ่งในสามที่ส่งฟ้องแล้วหรือเปล่าคะ

ตอนนี้ฟ้องดำเนินคดีไปสามคน

เป็นสามคนที่กระทำกับน้องในบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่ร่วมกัน
เอาน้องเนี่ยออกไปให้คนอื่น

สูงสุดที่เกิดขึ้นครั้ง
เดียวเนี่ยคือมีผู้ชายร่วมกระทำสิบเอ็ดคนเนี่ยเกิดกับเด็กคนไหนคะ น้องคนนี้แหละครับโดน

ที่เกิดเหตุอยู่แล้วนะครับอีกสองคน
พยายามจะถามว่าจำนวนที่ระบุนับได้ถึง
ขั้นว่าถึง สี่สิบ เนี่ยนับจำนวนจากอะไรบ้าง
ก็นับจำนวนที่เห็นที่อยู่ในบริเวณที่มาร่วม

และนับจำนวนบุคคลที่กระทำกับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกัน
เวลากระทำก็จะนอนใกล้กัน
แม่จะให้ลูกเลี้ยงนี้ไปกับพ่อเลี้ยงไปลากอวนนี้

ถ้าพูดกันตรงคือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่นัก
ส่วนมากเป็นแม่มากกว่าที่ฉลาดและก็พูด พูดเก่ง
แล้วก็ส่วนมากจะอาจจะเป็นไปได้ว่าแม่นี้เอาลูกเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อแล้วก็ หากินแบบจะได้ผลประโยชน์จาก ทางด้านผู้ที่มาช่วยเหลือ
ไปสืบถามว่าจริงไหมถูกข่มขืนไหม

บอกว่าหนูไม่ ไม่ได้ถูกข่มขืน ไม่ได้ถูกบังคับ ไม่รู้จับมัดอะไรที่ให้เสพยา โดนมีชื่อว่าไปข่มขืนเขารวมในสี่สิบด้วยใน
ตรงไหนมาคิด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังตามคดีนี้กันต่อนะคะ
ทั้งหมดตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงานะคะ
เพราะว่าในพื้นที่เองก็ ร้อนรุ่มค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าส่วนของหมู่บ้านเองนั้นถูกจับจ้องเยอะจากสังคมภายนอกนะคะ
ไม่ว่าจะเชื่อทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่เกิดข่าวคราวขึ้น
ย่อมจะก็เคร่งเครียดกันนะคะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็นักข่าวที่ลงไปในพื้นที่ของทุกสื่อนั้น
ก็พยายามไปสืบหาข้อเท็จจริงค่ะว่าตกลงแล้วเรื่องราวเป็นแบบไหน
ถ้าไล่เรียงกันตั้งแต่ตอนต้นนะคะ
ใช้เวลาตั้งแต่แรกเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งแรก
กับน้องโดยผู้กระทำคนเดียวตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม
โดยคนที่กระทำเข้าไปทำในบ้านของเด็ก
ในเวลาที่พ่อกับแม่ออกไปกรีดยางก็คือหลังเที่ยงคืนนะคะ
แล้วครั้งแรกที่เข้าไปทำคนเดียวที่ว่านั้นเนี่ยคนนี้เนี่ย
ที่เป็นญาติเนี่ยไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว
ก็มีวันถัดมาถัดมาแล้วจำนวนคนเพิ่มขึ้น
มีการถ่ายคลิปวีดีโอไว้มีการถ่ายภาพเคลื่อนไหวเอาไว้
แล้วถัดมาถัดมาหลายครั้งเนี่ยนะคะ
ออกไปนอกบ้านมีการใช้ยาเสพติด
อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจนเป็นคดีฟ้องร้องกันขึ้นมา
แล้วก็จะมีการนัดสืบพยานโดยสารนัดเดือนพฤศจิกายน
ผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้คือสามคนนะคะ
คนที่ว่านี้ได้รับการประกันตัวออกมานะคะในระหว่างที่สู้คดี
คนที่ว่านี้อยู่ในคดีนี้แล้วคดีเดินมาขนาดนี้
ตอนนั้นมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ว่าหลังจากที่เกิดคดีที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะคะ
มีการใช้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
คือต้องใช้คนหลายหมวดในการคุยกับน้องนะคะ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ก็ได้ความมากขึ้นนะคะ
เมื่อเด็กเครียดน้อยลงได้ความมากขึ้นทำให้มีข้อสงสัย
แล้วก็เลยมีการประสานจากบ้านซึ่งรับดูแลเด็กไปยังมูลนิธิที่ว่า
แล้วก็เข้ามาสืบค้นสืบหากัน
ในขณะที่มีเรื่องราวเป็นข่าวกันขึ้นมา
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่พอใจเพราะกลายเป็นว่าถูกเหมารวม
ด้วยตัวเลขสี่สิบทรชน
พาดหัวแบบนี้ผ่านสื่อนะคะทำให้ ชาวบ้านไม่สบายใจ
เครียดเครียดมากจนไม่รู้จะทำอย่างไร
จนต้องออกมาชุมนุมรวมตัวถือป้าย
เพื่อที่จะประท้วงว่าการถูกเหมารวมแบบนี้
เขาและหมู่บ้านเขาเสียหาย
ผ่านมาในแต่ละวันเนี่ยข่าวพลิกไปพลิกมานะคะคุณผู้ชม
จนกระทั่งถึงตอนนี้น้ำหนักข่าวจากพื้นที่
ก็พุ่งไปที่ครอบครัวนี้
ว่าจริงแล้วแม่วางแผนเพื่อที่จะให้เกิดเรื่องราว
แล้วก็เรียกร้องเงินเพื่อนำไปใช้หนี้อันนี้ข้อหนึ่ง

มีคนให้สัมภาษณ์ถึงตัวพ่อเลี้ยงกับตัวเด็กเอง
ว่าอาจจะมีความสัมพันธ์กันซะด้วยซ้ำไป
ลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทำให้สื่อมวลชนยังต้องค้นหาความจริงกันต่อ
แล้วก็ในส่วนของคดีซึ่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเอง
ก็จะพิสูจน์กันต่อว่าคนที่ถูกกล่าวหา
ถูกหรือผิดหรือเป็นการลวงโลกกันแน่สำหรับคดีนี้
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะยังต้องฟังทุกมุม
วันนี้ท่านแรกที่เราจะคุยกันยังเป็นคนเดิมก่อนนะคะ
เป็นสายแรกคือเลขาธิการมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ
ทนายฮานิฟหยงสตาร์ซึ่งตอนที่ออกรายการเราไป

สวัสดีครับคุณจอมขวัญนะครับ
ค่ะทนายตั้งแต่ลงไป
ทนายได้ ในพื้นที่เนี่ยได้รับรู้ถึง
ถึงการกลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมาของคดีนี้บ้างไหมคะ
ว่าคนนอกเนี่ยรู้สึกว่าคดีมันพลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะคะ

ผมต้องตอบในฐานะเป็นทนายความโจทย์ร่วม
ในการดูแลคดีแรกก่อนนะครับ
คดีแรกเนี่ยไม่มีการพลิกไปกลับมากลับไปกลับมานะครับ
ก็ยังยืนยันในพยานหลักฐาน
ที่จะเอาผิดต่อผู้กระทำความผิดอยู่นะครับ
ส่วนคดีที่มีการแจ้งความใหม่

และตอนนี้อยู่ใน การสืบสวนสอบสวนของ พนักงานตำรวจนะครับ

หลังจากที่เรามีความเห็นว่าคดีนี้เนี่ยมี
มีตัวเลขผู้กระทำความผิดจำนวนเยอะนะครับ
ก็เลยเสนอไปยังผู้การจังหวัดพังงาว่า
คดีนี้น่าจะ มีการตั้งคณะ พนักงานสอบสวน
ปรากฏว่า ข้อเสนอของเราเป็นผลนะครับ
ตอนนี้การสอบสวนสืบสวนเนี่ยทำโดยคณะนะครับ
ไม่ใช่เป็นพนักงานสอบสวนท่านเดียว

โดยคณะที่ว่านี้เนี่ยมีองค์ประกอบเป็นใครบ้างคะ
นอกเหนือจากตำรวจนะคะก็มีก็มี
ก็มีตำรวจท้องที่ท้องที่เดิม
แล้วก็เป็นพนักงานสอบสวนที่เราไปแจ้งความคนเดิมนะครับ
แล้วก็มีพนักงานสอบสวน บุคคลอื่น
ที่ที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาและแบ่งงานกัน
บางท่านก็จะลงพื้นที่ในการไปตรวจที่เกิดเหตุ
บางท่านก็ทำการสอบพยานนะครับ
บางท่านก็ไปเก็บรายละเอียดพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับผม
ค่ะทนายคะถ้าเรากลับไปคดีแรกก่อน
คดีแรกตอนนี้สามคนที่ถูกกล่าวหา
เขาได้รับการประกันตัวตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วถูกไหมคะ?
ครับผมแต่สารอนุญาตให้มีการประกันตัวนะครับ
ค่ะโดยที่ทั้งสามคนนี้เนี่ย
ในพื้นที่เองเนี่ยยังยังสามารถเจอตัวพบหน้ากันอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ล่าสุดรายงานจากในพื้นที่เนี่ย
จำเลยทั้งสามเนี่ยยังยังไม่ยังไม่เห็นนะครับว่า
จะอยู่ในในพื้นที่ หรือเปล่าอย่างไรนะครับ
แต่ว่า เราก็จะมี ทีมทีมที่ดูแลนะครับ
อย่างเช่นทีมคุ้มครองพยานของกระทรวงยุติธรรม

เด็ก ของกระทรวงพม นะครับ
แล้วก็ทีมของมูลที่มุสลิมเพื่อสันติ
พยายามที่จะหา พยานหลักฐาน
ในส่วนของ การเข้ามาข่มขู่คุกคามพยานนะครับ
ล่าสุดนี้เรามี ข้อมูล บางส่วนแล้วนะครับ
ที่จะต้องรายงานไปยังพนักงานอายการเจ้าของสำนวน
เพื่อจะให้พนักงานอายการยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวต่อไปอีกหรือไม่อย่างไรครับค่ะ
ค่ะทนายฮานิฟคะในสามคนนี้
เนี่ยหนึ่งในสามคือญาติของพ่อเลี้ยงเด็กถูกต้องนะคะ
จำเลยคดีคดีที่ฟ้องเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ย
มีจำนวนสามคนสองคนเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นคนนอกหมู่บ้าน
คนหมู่บ้านเดียวกันสองคนเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นหลานของพ่อเลี้ยงครับ
ซึ่งจากสำนวนที่มีการดำเนินคดีกับสามคนที่ว่านี้
พยานและหลักฐานเนี่ยสาวไปถึงคนอื่นไหมคะ

ไม่ใช่การสอบเด็กเพิ่มโดยสหวิชาชีพนะคะ

ในสำนวนเดิมเนี่ย พูดถึงเฉพาะเฉพาะการข่มขืนกระทำชำเราของของของผู้ต้องหาทั้งสามเนี่ย

นั้นยังไม่มีการขยายหรือสืบสอบพยานเพิ่มเติมว่า

แต่ในคดีใหม่เนี่ยเราก็ต้อง
เขาเรียกว่าให้การดูคำให้การของผู้เสียหายนะครับว่า
บุคคลทั้งสามเนี่ยเชื่อมโยงไปยังการกระทำความผิดนอกบ้านหรือไม่
แล้วก็ตอนนี้เราก็พบแล้วล่ะครับว่า
เป็นการเชื่อมโยงก็คือบุคคลที่ทำความผิดในคดีเดิมนี่แหละครับเป็น
เป็นการกระทำความผิดต่อเนื่อง
เป็นการนำเด็กเนี่ยออกไปกระทำข้างนอกครับ
คือการที่พบว่าต่อเนื่องเนี่ยคือมาหลังจากที่มีการสรุปสำนวนส่งฟ้องของสามคนนี้ไปแล้วถูกไหมคะ

ที่ฉันถามว่าคือสำนวนนั้นมีอะไรที่เชื่อมโยงไปถึงคนอื่นไหม
กำลังจะถามว่านับตั้งแต่ตอนที่เป็นคดีซึ่งตอนนั้นมูลนิธิยังไม่ได้เข้ามาช่วย
ตอนที่เป็นคดีเนี่ย มีการสอบหรือสงสัยพ่อเลี้ยงเด็กเองไหมคะ
จากที่ผมเข้าไปดูแลคดีแล้วก็ ดูสำนวนนะครับที่เท่าที่ดูได้นะครับ
ปรากฏว่าไม่มีข้อมูลที่บ่งชี้ไปว่า พ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ย กระทำความผิด
หรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิด

ที่สอบไปว่า มีที่สอบไปว่าได้ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวครับ
อันนั้นส่วนของสำนวนนะคะที่ฉันถามเพิ่มว่าหลังจากสำนวนนั้นเสร็จแล้วเนี่ย

คุณจอมขวัญครับนอกจากสำนวนนะครับ
นอกจากสำนวนเท่าที่เราตรวจสอบ
ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่แจ้งความมีนาคมนะครับ

วันที่วันที่น่าจะเป็นวันที่สองมีนาคม

และก็วันขึ้นศาลล่าสุด
เดือนเดือนมิถุนานี่นะครับ

ไม่มีข้อมูลจากชาวบ้าน
หรือจากสื่อต่างเลยว่า
พ่อเลี้ยงมีพฤติการที่ล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กครับ
คือชาวบ้านก็ไม่เคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ว่าสงสัยพ่อเลี้ยงเด็กจากคดีแรกถูกไหมคะ

แม้แต่พูดกันเองในหมู่บ้านนะครับก็ยังไม่เคยพูดเลยครับ
ประเด็นว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
กระทำกับเด็กเนี่ยเกิดจาก
หลังจากมีข่าวว่าจะขยายผลจับผู้ต้องหา
อีกจำนวนเกือบสี่สิบคนครับ

ซึ่งเดี๋ยวจะมีการขึ้นสารกันเนี่ย
ก็จะเดือนพฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ

ครั้งต่อไปทีนี้หลังจากสำนวนนั้นเสร็จแล้ว
ฉันมาส่วนของคดีใหม่

ที่มันมีตัวเลขออกมาว่า
จะมีการออกหมายจับ
ของคดีล่าสุดที่มีการขยายผล
ตัวเลขมันคือสิบเอ็ดคนที่ว่า
ตกลงรายชื่อสิบเอ็ดคนเนี่ยออกหมายจับหรือยังคะ

นับจากแจ้งความวันที่สามกันยาที่ผ่านมานะครับ
ณวันนี้จนถึงวันนี้นะครับ
ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับเลยครับ
ที่ยังไม่ได้ออกหมายเรียกหรือว่าหมายจับ
เพราะว่าพยานหลักฐานยังรวบรวมอยู่

คือพยานหลักฐานไปไม่ถึงหรือยังไงคะ พยานหลักฐานตอนนี้เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบนะครับเท่าที่ตรวจสอบผมเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ว่าคดีนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปเป็นทนายความ นะครับเพราะอยู่ในช่วงของการแสวงหาพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ นะครับแต่แต่ได้สอบถาม จาก จากจากผู้ที่เกี่ยวข้องปรากฏว่า ค่ะ ค่ะ
เรื่องเรื่องการยืนยันผู้กระทำความผิดเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะชัดแล้วบางส่วน

แล้วก็ที่ยังไม่ออกหมายเรียกหรือหมายจับเนี่ย
ขาดเรื่องการชี้จุดชี้จุดเกิดเหตุ
เพราะตอนนี้มีปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะนำผู้เสียหาย
คือเด็กเนี่ยครับน้องเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ได้
นั้นการชี้จุดก็น่าจะใช้วิธีการชี้จุดแบบอื่น
อาจจะใช้ในการชี้โดยใช้ภาพถ่าย
นั้นถ้ากระบวนการในการสอบสวน ยืนยันผู้กระทำความผิด
ชี้จุดที่เกิดเหตุสอบพยานสอบพยานแวดล้อม

ผมคิดว่า คงไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะมีหมายเรียกหรือหมายจับนะครับ
ทนายฮานีฟคะแล้วถ้ายังไม่ได้มีการออกแม้กระทั่งหมายเรียกเนี่ย
คนในหมู่บ้านเขารู้ได้ยังไงว่าชื่อเขาอยู่ในสิบเอ็ดคนคะ
มันหลุดออกมายังไงคะผมผมเองเนี่ย
ก็ตกใจนะครับว่ามีการให้ข่าวของคนในพื้นที่ว่า
เขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
แล้วก็ตอนนี้เสียหายนะครับผม
ผมเองเนี่ยยืนยันมาตลอดนะครับว่า
ผมไม่เคยให้ข่าวหรือไประบุหรือไปเป็นพยานให้ให้กับเจ้าหน้าที่คนใดเลยว่า
บุคคลใดที่กระทำความผิด ขยายเขาเรียกว่าต่อเนื่องมานะครับในคดีใหม่เนี่ยไม่เคยนะครับ
แล้วก็ตัวของ น้องน้องเด็กผู้เสียหายเองเนี่ยก็ยังไม่เคยไปให้การยืนยันว่า
ในจำนวนที่บอกว่าสี่สิบเนี่ยมีใครบ้างนะครับ
แต่ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยมีการให้ข่าวสัมภาษณ์ข่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัย
ผมไม่ทราบว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยหลุดออกไปจากไหนนะครับ
แต่จากเราเองเนี่ยเรายังไม่เคยให้ข้อมูลนะครับ

คือมันมีคำให้สัมภาษณ์ของคนที่จริงแล้วชื่อเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏในหมายเรียกหรือหมายจับเลย
เพราะว่าสำนวนยังไม่จบถูกไหมคะยังทำไม่เสร็จ
ทีนี้อันนี้ข้อหนึ่งส่วนอีกข้อนึงเนี่ย
ดูจากคำให้สัมภาษณ์แล้วคนในหมู่บ้าน เหมือนรู้ทั้งสำนวนที่ส่งขึ้นศาลคดีแรก
แล้วเหมือนกับจะรู้กับสำนวนที่กำลังจะออกมาเพื่อออกหมายเรียกออกหมายจับ
คือมันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่คะหรือมันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการ ยุติธรรมตอนนี้คะในพื้นที่นะคะ
คือคือเรา จากการที่พยายามประเมินนะครับประเมินสถานการณ์จากการให้สัมภาษณ์ของบุคคลในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ผมคิดว่า กระบวนการจัดการเนี่ย น่าจะมีน่าจะมีปัญหาอยู่บางจุดนะครับ
อันนั้นการส่งเรื่องต่างๆขึ้นไปยังหน่วยงานที่ที่ที่อยู่เหนือกว่าเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งแล้วแหละครับตอนนี้
ข้อที่เรากังวลว่าการใช้พนักงานสอบสวนคนเดียวในพื้นที่เกิดเหตุ ตรงนั้นได้รับการปฏิบัตินะครับ
ผู้การจังหวัดได้มีคำสั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่ว่าถ้าถ้ามีข้อมูลที่ออกไปถึงขั้นว่าระบุว่า
ใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างโดยที่ยังไม่มีออกหมายเรียกหมายจับเนี่ยครับ
ตรงนี้คิดว่าข้อมูลอาจจะมีการรั่วไหลนะครับผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีเรื่องนี้
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องทบทวนแล้วแหละครับว่าการไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเนี่ย
แล้วมันจะทำให้รูปคดีของเราเนี่ยครับที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยอาจจะเสียหายได้
นั้นต้องมีการทบทวนนะครับทบทวนการทำงานและสิ่งที่ผม อยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลเรื่องพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
ให้พยายาม ทำสำนวนให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ออกหมายเรียก บุคคลผู้ต้องสงสัยเข้ามาในสำนวนให้เร็วที่สุด
การให้ข่าวรายวันเนี่ยมันจะมันจะลดลงครับ
ทนายฮานิฟคะที่ฉันเข้าใจถูกใช่ไหมคะเพราะมันมีข่าวออกมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีพนักงานสอบสวนชุดหนึ่ง
แล้วเหมือนกับครอบครัวไม่ไว้ใจเลยขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน

อันนั้นเกิดขึ้นกับคดีเก่าซึ่งที่ขึ้นศาลถูกไหมคะ
ที่มีการฟ้องไปแล้วคดีที่เป็นการฟ้องไปแล้วตามสำนวนนะครับ
ภายหลังที่ผมเข้าไปเป็นทนายแล้วเนี่ย มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนจริงครับ
ทีนี้ค่ะมาถึงเรื่องของคุณแม่
คุณแม่ของครอบครัวเนี่ยก็อยู่ในคำถามเหมือนกันว่า
ตกลงเคยสอบประวัติแม่ไหมคะว่าแม่มีประวัติเป็นหนี้เป็นสิน
ถึงกับต้องกุเรื่องนี้ขึ้นมา
หรือว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำ

อันนี้ถามจากสิ่งที่ขึ้นมาจากพื้นที่นะคะ
เรื่องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่อยู่ชัดเจนในในข่าวนะครับว่า
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปเป็นทนายความในคดีเนี่ย
ก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าปัญหาครอบครัวมีอะไรบ้าง
ซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง ที่ลูกสาวตัวเอง โดนข่มขืนนะครับ
ผมก็ต้องพยายามจะเชื่อมโยงกันให้ได้
ปรากฏว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยแน่นอนนะครับคนยากจนในพื้นที่
หลายครอบครัวในพื้นที่ที่เราสืบดูนะครับก็มีเป็นหนี้กันทั้งนั้นนะครับ
ปัญหาที่เราถามว่าเราเป็นหนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณห้าหกหมื่นบาท
ต้องเอาลูกสาวไปแจ้งความว่าโดนข่มขืนมาตลอดห้าหกเดือน
เพื่อจะรับเงินจากใครล่ะครับ เพื่อจะให้ใครมาใช้หนี้แทนนะครับ
เป็นคำถามที่แม่เด็กสะท้อนมานะครับแล้วใครจะยอมทำอย่างนั้นเป็นลูกในไส้นะครับ
เป็นลูกสาวแท้แท้นะครับแล้วก็ไปบอกออกสื่อว่า
ลูกสาวตัวเองโดนกระทำถึงขนาดนั้นเนี่ยครับผมคิดว่า
มนุษย์บนโลกนี้น่าจะไม่มีใครทำนะครับ
ทนายคะในส่วนของคดีเราขอเพิ่มเติมจากทนายเท่านี้ก่อน
ดี๋ยวกลับมานะคะเพราะว่าประเด็นที่ถูกพูดใน
ที่เนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าคนใน
หมู่บ้านเองที่ให้สัมภาษณ์แต่ละท่านเนี่ย
ก็เหมือนกับออกมาในทางเดียวกัน
แล้วก็ยิ่งพูดถึงโดยที่เป้าพุ่งไปที่ครอบครัว
พุ่งไปที่ตัวพ่อเลี้ยงพุ่งไปที่ตัวแม่
แล้วก็พุ่งไปทั้งครอบครัวแม้กระทั่งบุคลิกของตัวเด็กเอง

สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น
เช่นมีข่าวออกมาว่าที่บ้านถูกคุกคาม
คำถามคืออะไรคือความปลอดภัยของคดีนี้
โดยที่ยังไม่ต้องตัดสินว่าใครถูกหรือผิดนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
คุณชานนท์คะ เอาอย่างนี้ก่อนนะคะล่าสุดตอนนี้เนี่ย
เด็กอยู่กับแม่ไหมคะ?

ตอนนี้อยู่ในสถานที่ที่ทางหน่วยงานราชการได้จัดเตรียมเอาไว้
เพื่อรองรับเรื่องของความปลอดภัยครับ

เผชิญหน้ากันกับคนในพื้นที่หรือเปล่าคะ
หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็เซฟในตัวของผู้เสียหายมากยิ่งขึ้นครับ

เพราะว่าถ้าสมมุติคนที่อยู่ในคดีนะคะ
แล้วไม่ปลอดภัยแล้วไปอยู่ในการคุ้มครองของหน่วยงานราชการ
ในส่วนตรงนี้ก็คือการโทรเข้ามาก่อน
เบื้องต้นที่โทรเข้ามาทางแม่ของเด็ก

คือที่ที่ฉันถามเนี่ยคือกำลังจะถามว่า
คือมันมีความไม่ปลอดภัยในกระบวนการขั้นตอนไหนอยู่ป่ะคะตอนนี้
ซึ่งตอนนี้น่าจะมีการันตีเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างสูงครับตอนนี้

ซึ่งทั้งครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันตอนนี้
แล้วก็อยู่ในความคุ้มครองที่เปลี่ยนที่แล้วตอนนี้ถูกไหมคะ

คุณชานนท์ดิฉันถามเรื่องของสิ่งที่มันหลุดออกมา
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในสำนวนของคดีซึ่งส่งฟ้องไปแล้ว
สำหรับสามคนที่ถูกกล่าวหาคดีแรก
กับคดีใหม่ที่เพิ่งจะแจ้งความเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีรายชื่อบุคคลออกมา
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม

เอ่อต้องดูในหน่วยงานที่ที่เข้ามาดูแลว่าว่าเป็นอย่างไร

ตั้งแต่ที่ต้นว่ามันมีกระบวนการอะไรที่ต้องนำไปสู่การ คุ้มครองพยาน
มันมีอะไรที่ที่เราเคยพูดมาตลอดว่าเหตุที่เด็กไม่พูดเนี่ยมันคืออะไร
คือบางคนบอกว่าทำไมถึงมาพูดเรื่องมันเกิดตรงนู้นแล้ว
ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เรามันตอกย้ำให้เห็นว่า
สภาพการที่เด็กจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ว่าจะตัดสินใจอะไรบาง
สิ่งบางอย่างเนี่ยจะพูดออกไปเนี่ยมีความปลอดภัยแค่ไหน

คุณชานนท์ฉันถามเพิ่มเติมสำหรับน้องผู้หญิง
ที่ตอนแรกที่เรียนคุยกับทนายฮานิฟเมื่อสองวันก่อน
บอกว่านอกจากน้องคนนี้แล้วเนี่ย
ตอนที่เขาถูกพาไปกระทำเนี่ย
พบผู้หญิงอีกสองคนซึ่งอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน
ทีนี้ก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพาตัวไปโดยหน่วยงานนะคะ
แล้วก็ไปซักไซส์เรื่องราวแบบนี้แล้วสุดท้ายเธอออกมาปฏิเสธ

เธอคือหนึ่งในสามตอนแรกที่ข่าวออกมาว่าถูกกระทำ

แต่สุดท้ายก็นี่ไงไม่ได้ถูกกระทำอย่างที่ถูกกล่าวหานี่ไง

ผมว่าในประเด็นนี้นะครับที่คนที่จะเปิดประเด็น
แล้วก็ทำให้มันมองว่าเด็กเนี่ยกลายเป็นผู้ที่เสียหาย
แต่ที่จริงเนี่ยนะครับคือการพูดออกมาการปล่อยออกมาคือบอกว่ายังมีที่น้องให้การ
เป็นคำให้การว่าในสภาพการตอนนั้นมีใครอยู่
ส่วนเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็คือด้วยกับการคุ้มครองว่า
เป็นอย่างไรมาสอบถามแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไร
ว่ามีผลกระทบกับคดีที่จะเกิดขึ้น
เพราะ ตัว ของน้องเนี่ยนะครับ ไม่ได้ไปกล่าวหาว่า
คนนี้ไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
แต่แค่เป็นการเล่าสถานการณ์ให้ให้ฟังว่า
ในนั้นมันมีอะไรบ้างแบบไหน
ซึ่งแต่ส่วนที่คนที่กำลังจะไปพลิกประเด็นเนี่ย
เพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า
ในการดิสเครดิตของน้องไหม
ตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่คิดว่า
เหมือนกับเป็นหมากตัวหนึ่งหรือเกมตัวหนึ่งของ

เนื่องจากข่าวออกมาว่าน้องผู้หญิงคนนี้
ถูกพาตัวไปโดยที่เหมือนกับไม่ได้บอก

คือเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงคะ?

ในวันที่ไปเอามาเนี่ย
ญาติที่ดูแลน้องอยู่ก็ยินดีอะ

คือพฤติการเนี่ยรู้ด้วยซ้ำไปว่าเออจะมีคนมาเอาตัวไปแล้วนะครับ
ตรงนั้นก็คือมันก็เป็นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
ในการที่จะดำเนินการในส่วนตรงนี้
ตกลงคือไม่เหมือนกับ ค่ะคือ ดิฉันหมายถึงน้องผู้หญิงคนที่สองนะ การคุ้มครอง
ไม่ใช่น้องสิบสี่ตอนนั้นนะคะ
น้องอีกคนนึงที่ออกมาให้ข่าวว่าเธอถูกพาตัวไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ซักถามว่าเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น
แต่เธอก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ถูกกระทำชำราวเนี่ยนะคะ
แล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าในหมู่บ้านไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยนะคะ
คือตอนที่พาตัวเธอไปเนี่ยเป็นการเหมือนกับไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวครอบครัวเขา

ในตอนนี้คือคือมันเป็นส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่
ของการคุ้มครองเด็ก
เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ที่คาดว่าเด็กอาจจะถูกกระทำเนี่ยนะครับก็
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็สอบถามคุ้มครองเด็กนะครับ อืม คุณ

ค่ะ คุณชานนท์คะดิฉันถามย้อนกลับไปตอนที่สหวิชาชีพคุยกับน้อง สิบสี่ คนนี้นะคะ

ตอนนั้นเนี่ยสหวิชาชีพเนี่ยไม่ได้มีความสงสัยใดๆในตัวพ่อเลี้ยงเด็กเลยแม้แต่นิดเดียวเหรอคะ
มีครับ มีการพูดคุย มีการพูดคุยตั้งประเด็นคือเราเราต้องตั้งประเด็นทั้งหมดว่ามันมันเป็นไปได้ไหมยังไงคะ
เพราะว่าการเหตุการณ์เหล่านี้มันสามารถจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดอยู่แล้ว
ก็มีการพูดคุยตั้งประเด็นคำถามอย่างนี้ครับ
แล้วสอบออกมา พบพิรุธไหมคะ เกี่ยวกับตัวพ่อเด็กอะค่ะ
ไม่มีครับ ซึ่งในสำนวนแรกเนี่ยก็มีอย่างที่ทนายบอกว่าไม่มีที่พูดถึงตัวพ่อเลยด้วยซ้ำไป
แต่มันเพิ่งมาเกิดขึ้นในช่วงนี้เองนะครับ ในคดีแรกนะไม่มีการพูดถึงโดยซ้ำไปนะฮะ อืมตอน ใน
ในช่วงคดีแรกเนี่ยนะคะคนในหมู่บ้านเนี่ยมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพ่อเด็กไหมคะ
เพราะว่าตอนคดีแรกเนี่ยตอนนี้มีผู้ต้องหาเนี่ยสามคนถูกไหมคะ
คำถามคือว่าในช่วงที่เป็นเฉพาะคดีแรกน่ะมีคนในหมู่บ้านพยายามมาให้ข้อมูลไหมว่า
สงสัยพ่อเด็กพ่อเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้พ่อเลี้ยงคนนี้เนี่ยน่าสงสัยในคดี
คือมันมีลักษณะแบบนี้ตั้งแต่คดีแรกไหมคะ?
คือจากที่ชาวบ้านกล่าวอ้างมันมีมาตั้งนานอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงตอนนั้นณเวลานั้นเนี่ย
ชาวบ้านไม่เคยมาพูดถึงหรือไม่เคยมาชูป้ายเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูก
ว่าพ่อเนี่ยถูกกระทำว่าลูกเนี่ยว่าพ่อเป็นคนกระทำ
ค่ะ คือคุณชานนท์ตั้ง
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ตั้งใช่ครับว่าทำไม
ตั้งข้อสังเกต ใช่ไหมคะว่า ทำไมออกมา ตอนนี้ ที่ ชาวบ้านเนี่ย ไม่ ออกมาปกป้อง
ใช่ทำไมออกในเมื่อถ้ารู้ตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าพ่อทำเนี่ยทำไมไม่มีการพูดตั้งแต่ตอนต้น
ไม่มีการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกของเขาเหมือนที่ตัวนี้คนในชุมชนเรียกร้องความเป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาว่า
ไปทางกับน้อง อืม ซึ่งคุณชนนมีข้อสรุปไหมคะ หรืออยากตั้งคำถามให้สังคม หาคำตอบกันเอง
นั่นคือสิ่งที่ต้องคิดในชุมชนต้องคิดว่าตกลงอย่างที่ผมเคยพูดตั้งแต่ต้นว่า
ความยุติธรรมที่คนในชุมชนเรียกร้องอยู่เนี่ยมันคือความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายเดียว
อืม ใครที่ได้รับประโยชน์จาก เหตุการณ์นี้ ค่ะ คุณชานนท์เนื่องจากตอนนี้เราเวลากระชับ
สำหรับคุณชานนท์เพราะว่าเราต้องคุยกับอีกสองสายนะคะเดี๋ยวถ้าสะดวกอย่างไรมีความคืบหน้า
เราเรียนเชิญที่รายการเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าเนี่ยตอนแรก ครับผม
ตอนแรกต่อไว้สายเดียวนะคะพยายามจะต่อสายของคนในหมู่บ้านหลายๆท่าน
รวมถึงแม้กระทั่งอีหมางประจำหมู่บ้านซึ่งให้ประเด็นค่อนข้างจะ น่าสนใจที่พุ่งไปที่ครอบครัวนี้
แม้กระทั่ง พฤติกรรมของพ่อและแม่เด็กแต่ว่าอีหม่าไม่ได้ตอบรับในการให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าไม่สะดวกในเวลานี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับกำนันที่เคยคุยกับเรา
และจะคุยกับทนายความที่บอกว่าเป็นทนายความอาสาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยพร้อมกันนะคะกำนันตำบลหล่อยูงอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะคะ
กำนันยุทธนากรจวนเจนกิจแล้วก็ทนายความซึ่งเป็นท่านล่าสุดนะคะที่ออกมาในข่าวนี้นะคะ
ทนายความสรรเพชรทิพย์มนเทียนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต เรียกเรียกชื่อทีละท่านนะคะ
อ้าวขอเป็นทนายก่อนค่ะทนายทนายสรรเพชรมาในนามสำนักงานทนายตัวเอง
หรือมาในนามมาในนามใครคะที่บอกมาช่วยชาวบ้านเนี่ยค่ะ
อ่าในนามของตนเองจากการติดต่อของกำนันยุทธนาครับ
เป็นทนายของชาวบ้านทั้งหมด
ค่ะแล้วแล้วตอนนี้มันมีคดีอะไรที่เป็นของชาวบ้านแล้วเหรอคะ
อ่าซึ่งตัวนี้อยู่ในความวิตกกังวลของชาวบ้านครับผม
ยังยังไม่มีคดีอยู่ในสาระบบครับ
ค่ะชาวบ้านกังวลว่าอะไรบ้างคะทนาย
อ่ามีความกังวลว่าตามที่กล่าวอ้างของ บางรายการที่ได้กล่าวอ้างไป
ครับว่าสี่สิบคนครับทีนี้ชาวบ้านก็เลยกังวลว่าสี่สิบคนเนี่ย
มันก็คือทั้งหมู่บ้านเลยเพราะมารวมรวมด้วยสี่คนนี่คือมีแค่นั้น
หมู่บ้าน อืมคืออันนี้หมายถึงว่าคือถ้าถ้ามีคดีที่กล่าวหาชาวบ้านในหมู่บ้านทนายจะเป็นทนายที่ว่าความให้
หรือหมายถึงกรณีการพูดพาดพิงจะฟ้องหมินคะ
อ่าถ้ามาช่วยเหลือครับส่วนของการฟ้องประมาทนี้จะคงต้องอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าตอนนี้ทนายให้คำปรึกษาชาวบ้านว่ายังไงบ้างคะ
ก็หากเกิดคดีความขึ้นก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง
ค่ะทนายช่วงนี้ทนายได้แนะนำชาวบ้านว่าให้ให้สัมภาษณ์สื่อน้อยลงป่ะคะ ไม่ไม่
ไม่ได้แนะนำครับชาวบ้านพร้อมที่จะ ให้สัมภาษณ์ครับ
ได้ค่ะกำนันค่ะกำนัน

กำนันเอาประเด็นล่าสุดเลยค่ะตอนนี้ในพื้นที่เอายังไงวางวางแผนหรือว่าประชุมกันได้ข้อสรุปว่ายังไงบ้างคะ
คืออย่าใช้คำว่าวางแผนเลยนะครับเพราะเราบริสุทธิ์ใจที่ที่จะ ดำเนินให้เจ้าหน้าที่ทางภาค รัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องคดีนะครับ

ไม่ได้ไม่ได้ดิฉันหมายถึงว่าประชุมกันคุยกันได้ข้อสรุปยังไงขออภัยใช้คำผิดค่ะ
ตอนนี้นะ ความวิตกกังวลของชาวบ้านดีขึ้นมากนะครับดีขึ้นมากหลังจากหน่วยทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าท่านผู้การท่านนายอำเภอ
นะครับทุกภาคส่วนสาธารณสุขเข้ามาดูแลในเรื่องเยียวยาเรื่องจิตใจเนี่ย

ค่ะกำนันที่ฉันมีประเด็นนึงเนี่ยนะคะมีคนตั้ง
คือจริงแล้วก็เป็นทางมูลนิธิแหละที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าใน
ในความกังวลหรือว่าข้อมูลแม้กระทั่งข้อมูลเกี่ยวกับพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยนะคะ
ถ้าชาวบ้านจะให้ข้อมูลเนี่ยทำไมไม่ให้ข้อมูลตั้งแต่ที่เป็นคดีแรก
ที่ส่งขึ้นศาลไปแล้วทำไมออกมาให้ข้อมูลแล้วพุ่งไปที่พ่อเลี้ยงเด็ก
ครอบครัวเด็กในวาระที่รู้สึกว่าจะมีคนถูกกล่าวหาเพิ่มขึ้นในหมู่บ้านคะ ก็
เขาคงคาดไม่ถึงนะว่าความดีที่เขาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวเนี่ยนะ
หลังจากที่น้องเขาโดนคดีไปสามคนแล้วเนี่ย
พูด แต่เมื่อวันนี้พอเขาโดนกระทบครับปุ๊บเนี่ยเขาก็เขาก็แรงกดดันอะที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย

ค่ะ กำนันค่ะเรียนถามแบบนี้ว่าสามคนที่ถูกกล่าวหาในคดีแรกก่อนเนี่ยนะคะ
คนนี้เนี่ยชาวบ้านมองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกกลั่นแกล้งถูกกุเรื่อง
หรือชาวบ้านมองว่าให้ไปสู้คดีกัน
ชาวบ้านมองว่าอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกับหลักฐานพยานต่างนะครับ
เขายินดีที่จะให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว
เขาภาคแรกเนี่ยเขาจะสงสารไปทางผู้เสียหายมากกว่าด้วยซ้ำไป
แต่บังเอิญพยานหลักฐานที่ยื่นฟ้องเนี่ยมันอ่อนเลยก็ได้ประกันตัวออกมา
คือมองว่าพยานหลักฐานอ่อนเลยได้ประกันตัวใช่ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้สามคนในคดีนั้นอยู่ในพื้นที่ไหมคะ

แต่แต่ผู้ที่กล่าวหาเพิ่มเติมทั้งหมดเนี่ยเขาก็ออกสื่อทุกวันครับ
คนที่ถูกกล่าวหาเพิ่มเติมมีใครบ้างคะ?
ตอนนี้เป็นเป็นชื่อเล่นอยู่นะครับมันไม่เป็นการออกหมายหรือเป็นอะไรที่ที่เป็นทางการนะฮะ
แต่ว่าจากการให้ปากคำของผู้เสียหายหรือข่าวที่ออกมาเนี่ยก็มีมาสิบคนเพิ่มมาอีกแปดคนครับ

อ่าแล้วชื่อเนี่ยชื่อออกมาเลยเหรอ?

ชื่อเล่นอะแล้วพอออกมาเนี่ยคือรู้สึกเสียหายถูกไหมก็เลยออกมาโต้ถูกไหมคะ

อ่าคำถามก็คือว่าแต่ว่ายังไม่ได้ออกหมายเรียกยังไม่ได้ออกหมายจับอะไรเลยเนี่ย

แล้วแล้วทำไมรู้คะว่าชื่อนี้คือคนนี้ชัวร์ชื่อนั้นคือคนนั้นแน่
คือทำไมถึง ก็จากการให้ปากคำของผู้เสียหายมั้งครับคงจะเป็นข่าวออกมาครับ
ทนายทนายค่ะทนายสันเพชรค่ะ

จนถึงตอนนี้เนี่ยชาวบ้านถือว่าเสียหายแล้วหรือยังถ้าเอาข้อมูลจากที่กำนันบอกว่า
แต่ละท่านออกมาว่าตัวเองมีชื่ออยู่เสียหายต้องออกมาแก้
คือจริงแล้วมันต้องรออย่างเป็นทางการก่อนหรือเปล่าทนายคะ
เสียหายในภาพรวมอะครับขออนุญาตเรียนว่าคือตอนเนี้ยในภาพรวมเนี่ย
เขาก็ชาวบ้านก็ไม่อยากจะเข้ามาในหมู่บ้านนี้เลยครับผมในส่วนของรวมนะครับ
ในส่วนในส่วนตัวเนี่ยถามว่าเสียหายหรือยัง ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วคนในหมู่บ้านก็สืบได้ว่า
มันมีชื่อนี้อยู่จริงมีชื่อนี้อยู่จริงในหมู่บ้านเนี้ยมันก็ถือว่าเสียหายแล้วครับ อ่าเอ๊ะ
เดี๋ยวเรียนขอกลับไปที่กำนันนิดนึงนะคะกำนันตอนที่มันมีคดีตอนแรกเนี่ยนะคะ
ตอนยังไม่ได้มีบอกว่าจะมีคนถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกเนี่ยตั้งแต่คดีแรกที่ที่กำนันบอกว่าคือมันเป็นวิถีนะวิถีนะคะ
คือจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยความเสียหายมันเกิดกับเด็กแล้ว
แล้วทำไมชาวบ้านถึงไม่ออกมาบอกคะว่า สงสัยในตัวพ่อเลี้ยงหรือสงสัยในพฤติกรรมของแม่เขา
คือทำไมตอนนั้นถึงไม่พูดเพื่อช่วยเด็กคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่มีคดีก็ต้องว่ากันไปตามของรูปคดี
ครับแต่วันนี้พอพอเป็นมีสื่อออกมาเป็นสี่สิบทรชนเนี่ย
ในเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมทั้งหมู่บ้าน
ทุกคนก็เลยพร้อมใจออกมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งนี้
ค่ะเอ๊ะกำนันค่ะเดี๋ยวฉันขอถามนิดนึง
คือตอนนั้นเนี่ยที่ไม่ออกมา

เสียหายครับทุกคนเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น

เป็นกระแสที่รุนแรงกับการออกข่าว
เรียนเข้าใจได้ในประเด็นนั้นนะคะแต่ขอแยกมาพูดถึงกรณีคดีก่อนนะคะ
คำถามคือว่าถ้าข้อมูลที่ชาว
สมมุตินะคะสมมุติเป็นข้อมูลที่ชาวบ้านรู้แน่ใจ
เกี่ยวกับเรื่องพ่อเลี้ยงเด็กหรือพฤติกรรมของแม่เด็กเอง
คำถามคือว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมไม่ได้ไปเป็นพยาน
หรือไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องคดีนี้ตั้งแต่แรกคะ
ก็คงไม่มีการมาสอบปากคำจากพยานรอบด้านบ้างครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องของคนคนสามคนนะที่สอบ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับคือการที่เราจะสอบได้เนี่ย
ก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบถามอยากทราบสิ่งไหนก็ต้องมีมาถามครับ
คือเราจะไปบอกว่าตรงนั้นเรารู้ตรงนี้เรารู้ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะทนายดิฉันกำลังจะหมายความว่า
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดความเป็นธรรมแล้วสงสารผู้ถูกกระทำคือเด็ก
คำถามคือว่าทำไมเราไม่เข้าไปช่วยเด็กโดยการบอกว่าคนที่ทำเขาจริงน่ะ
คือใครไม่ใช่ปล่อยให้คนที่ทำผิดกับเขายังลอยนวลค่ะ
อืมถามใครครับ
ถามทนายใช่ไหมครับ

คำถามคือว่าเรายังไม่พูดถึงชื่อเสียงนะคะ
เราพูดถึงว่าเด็กถูกกระทำ
แล้วตอนนั้นสมมุติว่าถ้าคนในหมู่บ้าน
รู้ว่าเป็นพ่อเลี้ยงทำ
หรือรู้ว่าแม่มีส่วนในการทำให้เด็กเสียหาย
ตอนที่เป็นคดีตอนแรกทำไมไม่มีข้อมูลนี้ไปบอกตำรวจคะ
ก็อย่างที่บอกครับทางตำรวจเขาก็ไม่ได้ลงมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ในในส่วนของพยานชาวบ้านรอบด้านนะครับ
ส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้จับ แล้วคนในหมู่บ้าน

แล้วคนในหมู่บ้านไม่รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหา

ถ้าคนที่ทำเด็กจริงยังลอยนวลอยู่ข้างนอกเหรอคะ
อันนี้ถามทนายใช่ไหมครับ
ถามกำนันค่ะ อ๋อ

เพราะมันรูปคดีมันได้ดำเนินการไปแล้วในในส่วนของ คดีนะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องราวของพ่อเลี้ยงกับที่ถามมาเนี่ย
มันคงเป็นคงเป็นมารยาทที่ที่ยังยังยังคงต้องเก็บไว้นะฮะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาบานปลายขนาดนี้ฮะ

หรือไปซัดทอดโยนถึงพ่อเลี้ยงอะไรต่างนะ
เพราะว่าเชื่อว่าเขาคงเชื่อว่า
ขบวนของทางตำรวจเนี่ยคงจะยาวต่อไปถึงโคเลี้ยง

นี้ค่ะดิฉันเนี่ยหมดเวลาในรายการแล้ว
เพื่อให้ได้พูดมากกว่านี้นะคะ

และเรากับสื่อมวลชนแขนงอื่นยังต้องหาความจริงนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
อะไรคือความถูกต้องกันแน่ค่ะสวัสดีค่ะ